มาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับอาโน๊ตเชิญยิ้มนะคะ

ยอด follow ทะลุทะลวงค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ คนติดตามแกเยอะ
มาอัปเดตให้ดูเนี่ยค่ะ หน้าจอเลยแสนแตกนะจ๊ะ ยอดยอดฟอร์โนตเยอะกว่าของเชอรี่กับขวัญรวมกันอีก เชอรี่อย่าพูดแสนแตกแล้ว
คุณผู้ชมใช่ไหมคะว่ารถแกทำมาบอกว่าเดือนกว่าเท่านั้น

ชื่นใจคนทำคอนเทนต์มากเลยค่ะ
อาโน๊ตบอกว่าสิ่งที่แฟนชื่นชอบคืออะไรรู้ไหมคะ
นี่เลยค่ะการอยู่กับน้องสมายหลานลากับลูก

แค่ทำคอนเทนต์ไปรับที่โรงเรียนแค่นิดเดียว

กดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายค่ะ

เรื่องการหาคอนเทนต์ไลฟ์ให้แฟนได้ฟังกัน
เพราะว่าเคยทำมาแล้วกระแสตอบรับดีมาก
โดยเฉพาะจากคนใกล้ตัวค่ะที่ร่วมงานกัน

อีกทั้งยังได้รับความช่วยเหลือจากพี่บอลเชิญยิ้ม
คนนี้เขาสายคอนเทนต์จ๋าอยู่แล้วนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องเสียงที่พี่นุ้ยเชิญยิ้ม

จัดมาให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
ไม่ต้องใช้เสียงดังเวลาไลฟ์แล้วค่ะ
เพราะมีอุปกรณ์ไมค์แล้วก็ไมโครโฟนแบบนี้

ติ๊กต๊อกเกอร์รุ่นใหญ่ที่แบบแสนแตกแล้วจ้า
ร้องลอยๆเสียบอันนี้เข้าไป
ล่าสุดเพิ่งเจอกันวันก่อนเนี่ยบอกว่า
ป๊าไม่มีใครนะระหว่างที่ไลฟ์สดพูดนู่นพูดนี่
คนจะมาดูยืนถึงหกร้อยเจ็ดร้อยคน
ผมได้พลังจากฮายอภพรด้วยนะเขาบอกว่า
เวลาป่าเล่าเรื่องเนี่ยมันร้อยเรื่องได้ดีมันน่าสนใจอะ
ขนาดเขาไลค์อยู่นะแล้วมันของผมเด้งเข้าไป

นี่ดีแล้วพี่โน๊ตคอนเทนต์แบบนี้ไม่มี

ให้ทำ จริงนะคะดิฉันเป็นแฟนคลับ
ของอาโน๊ตแกฮาจริงๆน่ารักมาก โอ้แต่นิดนึงแล้วกันทำไมแกพูดกับผู้สื่อข่าวเราทำไมแกชอบแลบลิ้นตลอดเวลา

นอกจากคอนเทนต์ส่วนตัวแล้วนะคะโน๊ตยังมีผลงานภาพยนตร์เนี่ยค่ะ
ที่น้องนูนิวไปเจอเนี่ยค่ะกำลังเปิดตัวเลย
ในเรื่องนี้อาโน๊ตบอกว่าข้านี่แหละใหญ่ที่สุด

ตัวใหญ่อายุเยอะที่สุด

อาวุโสที่สุดนะคะแต่น้องที่ร่วมงานกันน่ารักมากนะคะ
โดยเฉพาะตอนที่ต้องเข้าฉากกับพระเอกคุณพลนวัฒน์
บอกเลยนะคะคนนี้สุดยอดค่ะ
แล้วฉากที่แฟนพูดถึงก็คือฉากนี้แหละคุณผู้ชม
ฉากที่พลนะคะคือหยุ่มจริงหยุมจริง

เอออาโน๊ตบอกว่าหยุมอยู่ประมาณสิบเทคคุณผู้ชม
แต่ก็เต็มที่นะคะแล้วก็เป็นกันเองกับรุ่นเด็กด้วย
เออก็เลยแบบว่าเต็มที่ไปเพราะในเรื่องนึกว่าเป็นสาวไง
เออนะคะใกล้จะได้ดูแล้วล่ะค่ะ
อีกหนึ่งนักแสดงในเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเอกสำคัญยิ่งกว่าพลนวัฒน์
ไม่มีเขาคนนี้เรื่องราวในภาพยนตร์จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด

อุ๊ย ตาแซคชุมแพของเรามาแล้วจ้านะคะ
ในเรื่องนี้เป็นผีนะคะรับบทเป็นผี

เป็นผีต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด
ที่จุดประเด็นทำให้เกิดความฮาเกิดขึ้น

มีเรื่องราวน่า สนใจ ยิ่งกว่า นั้นค่ะคุณผู้ ชมเรา จะไม่ทำให้ช่องผิดหวังแน่น
ตัวเขาเพิ่งลงไว้ในจีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ

สามบอกจุกปรากฏพอไปถึงงานต้องรันเวลาทันทีนะคะ
ลักษณะการร้องเพลงที่มาของท่าทางแปลกนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคล้ายกับเป็นท่าใหม่ของแซคหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ
แล้วทำไมแฟนเพลงเขาถึงต้องต่อคิวรอแซคถ่ายรูปนานขนาดนี้
ไปฟังคำตอบชวนขนลุกที่สุดในชีวิตแซคชุมแพร
คอเต่าเขามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกแล้ว

ผมไม่ไหวแล้วครับก็ ก็วิ่งเลยฮะ
วันนั้นคือ ทั้งวิ่งแบบวิ่งแล้วก็คนก็ดึงมาแซกแซก
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บดึงดูนะ
โอ้โห ใช่ขนลุกจริงเลยตอนนั้นนะ

ผมยืนไม่ไหวเลยนะฮะตอนนั้นฮะ ใช่ฮะนั่นแหละ
มันแบบไม่ไหวแล้วมันมือมันแบบ หยิกขยึกโอ้ย

พี่แจ๊คคิดว่าผีเผลออะไรมา
ใช่ค่ะไข่ลวกสามฟองนั้น

แล้วระหว่างที่แบบโชว์ไปนั้นก็ดีลีลาลุกลี้ลุกลน
พอลงจากเวทีก็จ้ำอ้าวเข้าห้องน้ำ

หน้าท่านั่งนี่คือแบบว่ามันจะไม่ไหวแล้วใช่ไหม

มันกำลังจะแพล็ดก็เลยต้องหาทางหนีบซ้าย

เราจะไม่ต้องโฟกัสเรื่องตรงท้องเรา
นิดนึงเวลาปวดท้องเขาให้กดตรงนี้นี่

เพราะว่าอะไรมันจะเจ็บตรงนี้แทนไง